อีกหนึ่งเหตุการณ์ถ้ายังจำกันได้นะคะกรณีที่หลวงพ่อแตค่ะ
เกจิชื่อดังที่บึงการเนี่ยถูกฆ่าเผาโหดคากุฏิเลยนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
เป็นพระลูกศิษย์หนึ่งรูปและคาราวาสอีกสองคนค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่หกกรกฎาคมนะคะ
ที่มีคนทุบกระจกห้องนอนแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำมันเนี่ยโยนเข้าไปในห้องนอน
กุฏิของพระสมจิตเกิดทรัพย์หรือหลวงพ่อแตวัยห้าสิบสามปีเจ้าสำนัก
ขณะที่กำลังจำวัดอยู่แล้วก็เอาน้ำมันเนี่ยราดซ้ำเข้าไป
ถูกไฟคลอกมรณภาพค่ะ
ตำรวจจับตัวได้สามคนเนี่ยพามาจากศรีสะเกด
ขึ้นฮอมาสอบสวนที่สพโซ่วิสัยจังหวัดบึงกาฬเลยนะคะ
ผู้ต้องหาก็คือพระบัญชาหรือว่านายบัญชาจันคำ
เป็นพระลูกศิษย์ของหลวงพ่อแตค่ะ
แล้วก็มีนายธนงศักดิ์โสแก้วและนายสมุทรวันอุบลด้วย
หลังจากควบคุมตัวมาได้นะคะก็ให้พระบัญชาเนี่ยกล่าวลาศิกขา
เทียบกับหยดเลือดที่ตกในที่เกิดเหตุ

เบื้องต้นก็ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีค่ะ
การจับกลุ่มทั้งสามคนนี้ได้เนี่ย
สืบเนื่องมาจากการที่เจ้าหน้าที่ได้ไปสอบปากคำพยาน

จับภาพรถของคนร้ายขณะขับเข้ามาก่อเหตุได้นะคะ

นายธนงศักดิ์กับนายสมุทรเนี่ยยอมรับว่า
ถูกพระบัญชาว่าจ้างเป็นเงินหนึ่งหมื่นบาท
ให้ขับรถมาส่งที่สำนักปฏิบัติธรรมที่เกิดเหตุ

แล้วคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

สอบอดีตพระบัญชาอย่าง
ค้นหนักถึงเบื้องหลังว่าทำไม
ถึงตัดสินใจฆ่าพระสมจิต

แต่เบื้องต้นยังไม่เป็นที่เปิดเผยนะคะ
ว่าสาเหตุของการก่อเหตุโหดเยี่ยมครั้งนี้